ที่สนามปูติอนันต์บางนา ราชนาวีเจ้าถิ่นชุดสีน้ำเงินเปิดบ้านต้อนรับเกษมบัณฑิต
จังหวะนี้ทีมเยือนได้ลุ้นครับ จากการขว้างเร็วแต่ว่าอนันตชัยยิงไปติดบล็อก
จากลูกเตะมุมลูกนี้อืมไขว้มาติดเซฟครับ อิทธิชาล็อกทีหนึ่งแล้วก็ยิงอืมก็ยังไปตรงตัวของณัฐพงษ์นุชรัง
ราชนาวีมาอีกชุดหนึ่ง ยิงลูกนี้ครับ วีรพงษ์ชัยวงศ์ก็ยังไม่ผ่านมือของณัฐพงศ์
ขึ้นมาทางซ้ายครับเจษดาหลุดมาหนึ่งคนแล้วก็ยิงอุ้งซัดไปชนคานอย่างน่าเสียดายครับโอ้โห
ราชนาวีมาอีกชุดหนึ่งครับวีรยุทธ์ เติมขึ้นมายิงจาก ริมเส้นแล้วก็ ยังไม่ผ่านมือณัฐพงศ์ครับ
พันจ่าเอกไพฑูรย์บุญศรีลุ้นเลยครับ
เกษมบัณฑิตแทงช่องขึ้นมาลูกนี้อืมมีโอกาสแล้วก็เป็นประตูเลยครับจากการจ่ายของสุชิน
สุดท้ายอุลิศรสนาการยิงหักข้อเข้าไปที่เสาไกลเลยครับ
เกษมบัณฑิตขึ้นนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ นาทีที่ สิบเอ็ด
ฉวยโอกาสได้ดีมากครับสำหรับเกษมบัณฑิตลูกนี้เห็นพื้นที่แล้วจ่ายมาให้
เกษมบัณฑิตมาอีกชุดหนึ่งเบญจรงค์ปาดมาลูกนี้ทศพรโอทอง ยิงโล่งๆหน้าประตูเข้าไปเลยครับ
เป็นสองต่อศูนย์ครับ เกษมบัณฑิตมาแรงมากครับ บุกมะนาวเจ้าถิ่นแล้วถึงสองต่อศูนย์
เกมรุกของเกษมบัณฑิตมาอีกชุดหนึ่ง แล้วก็จ่ายคืนกลับมาลูกนี้แล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โห
จังหวะแรกทศพรไม่ยิงครับตบกลับมาตรงกลางให้จัจจาอันเวอร์บัต
ยิงลูกนี้เข้าไปครับเป็นสามต่อศูนย์สำหรับเกษมบัณฑิตทีมเยือน

ครึ่งแรกยังไม่ทันจะจบลงเกษมบัณฑิตนำไปแล้วสามลูก
บุกขึ้นมาอีกลูกนี้แต่ว่าราชนาวียังไม่ได้ประตูคืนครับ
เจษฎาชูเดชยิงไปเข้าข้างตะข่าย
อนันตชัยแต่อ้อมตัวมาลูกนี้บอลยังไม่ออกครับ
เลี้ยงไต่เส้นขึ้นไปตบมาตรงกลางโอ้โหทศพรโอทอง
พลาดอย่างน่าเสียดายครับลูกนี้ชาร์จไม่โดนครับ

เกษมบัณฑิตเสียดายเลยครับที่ไม่ได้ประตูที่สี่
ราชนาวีเล่นฟรีคิกมาลูกนี้เรียบร้อยครับ
ทวงคืนมาจนได้หนึ่งลูกครับราชนาวี
ไล่มา หนึ่งต่อสาม จากอิทธิชาประภาพันธ์
ยิงมาลูกนี้อืมสุชินเอี่ยมฉลาดไปบังณัฐพงศ์ครับ

คลายความกดดันได้สักทีครับหลังจากบุกอยู่นาน
ได้ประตูแรกจนได้ครับ มาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
วรการจ่ายมาแล้วก็ล็อกลมหนึ่งทียิงเข้าไปครับ
โอ้โห บอลลอดขาผู้รักษาประตูครับ
พันธวัฒน์ธงชัยแตะหลบมาลูกนี้แล้วก็
ยิงลอดขาณัฐพงษ์นุชรังครับ
นี่ครับ มุมจากด้านหลังเห็นได้ชัดครับ

เจษฎาจ่ายมาตรงกลางแล้วก็ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ

เอาจนได้ครับบุกอยู่นาน แล้วก็เป็นสรา
สุทธิครับสอดขึ้นมาในจังหวะแถวสอง พอดีพอดีเลยครับ
เนี่ยครับสรายุทธยิงเร็วทำให้ณัฐพงศ์ป้องกันไม่ทัน
ข้างสนามของราชนาวีนี่โอ้โหสะใจกันสุดขีดเลยครับ

จบเกมก็เสมอกันไป สาม ประตูต่อ สาม แบบสุดมันเลยครับ
ราชนาวีก็เก็บคะแนนแรกในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จ
ส่วนมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต สอง นัดมี สี่ คะแนน
ทำให้ก็ยังเกาะกลุ่มบนของตารางต่อไป
ส่วนราชนาวีก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในฤดูกาลนี้ครับ